ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อุบลรัชธานีเนี่ยนะ
ในงานที่จังหวัดเขาจัดขึ้นงานคอนเสิร์ตประเพณีฤดูหนาวที่อุบลรัชธานี
นะจัดกันมาเนี่ยนะฮะคืนแรกก็ตีกัน
คืนที่สองนี่ก็ไล่ตีกันแต่ว่าหนักข้อถึงขั้นยิงกันด้วย
แล้วมีคนถูกลุกหลงจนเสียชีวิตไปคนหนึ่งนะฮะ ค่ะ
คนที่ถูกยิงเสียชีวิตเป็นชายหนุ่มวัยยี่สิบเก้าปีนะครับ
เขาถูกลุกหลงนะฮะเขาไม่ได้ไปต่อยตีไม่ได้ไปไล่ยิงอะไรด้วยนะครับ
ล่าสุดคดีนี้เป็นอย่างไรเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราตามให้นะครับ
แต่ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นย้อนไปดูหน่อยนะครับ
พอครับพอพอก่อน พอก่อนครับ ฟังก่อนครับ ฟังก่อนทุกท่านครับวัย รุ่นครับ พี่พี่ พี่
ผมขอร้องพี่ ขอหยุด ก่อนครับ หยุดก่อน ขอร้องนะครับขอร้อง ครับ หยุดหยุดหยุด
ถ้าไม่หยุดผมแน่ครับท่านถ้าไม่หยุดผมแน่ครับ ขอร้องนะครับขอร้องครับแยกแยกครับ
แยกก่อน ไม่โยนของครับ ห้ามโยนของครับห้ามโยนของครับ ขอร้องครับขอร้องหยุดก่อนครับหยุดไม่เอา ไม่เอา หยุด หยุดครับหยุดหยุด พอก่อนครับพอก่อน พอพอครับพอแล้วครับพอแล้วครับอ้าวทุกท่าน ไม่โยนของครับมาโยนคนที่เขาไม่รู้เรื่องครับ ไม่เอา นี่เป็นภาพเหตุการณ์ในคืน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
นี่ในเวทีคอนเสิร์ตนะครับในงานประเพณีฤดูหนาวบุญกุ้มข้าวใหญ่ และฉลองตั้งอำเภอครบ ยี่สิบห้า ปีของอำเภอดอนมดแดงที่อุบลราชธานี
คือผู้จัดงานห้ามยังไงเนี่ยไม่ฟังนะครับทุกผู้ชมครับ คืนสิบสี่ธันวาคมนะ
คืนต่อมาสิบห้าธันวาคม มีอีก ไล่ทำร้ายกันอีก
แต่คืนนี้สิบห้าธันวาคมเนี่ย หนักถึงขั้นทีนี้ยิงกันด้วยนะครับ ทะเลาะวิวาทกันอยู่หน้างาน
แล้วมีคนชักปืนออกมายิง ปรากฏว่า คนที่มาเที่ยวงานเข้ามาดูคอนเสิร์ตอยู่คนหนึ่ง ค่ะ
ชายหนุ่มวัยยี่สิบเก้าปี ชื่อณัฐวุฒิคุณชาติ ถูกกระสุนลูกหลงเข้าศีรษะนะฮะ อืม
แล้วสุดท้ายเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ ถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะครับ
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราไปตามเรื่องนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ไปดูจุดเกิดเหตุที่นัทธวุฒิเนี่ยถูกยิงเสียชีวิต
ตรงนี้ฮะพื้นที่จัดงานเนี่ย โอ้โห ได้คุยกับเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆกับผู้ตายนะครับ
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่า ตัวเขานั่งอยู่ข้างนัทธวุฒินั่งอยู่ใกล้กันไม่ถึงเมตร
ตอนนั้นตัวนายนัทธวุฒิเนี่ยมาเที่ยวงานแล้วมานั่งที่เก้าอี้ อยู่แถวร้านขายผลไม้ของแม่นะ
ก็อยู่ได้ไม่ถึงห้านาทีอยู่มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ก่อนที่นายนัทธวุฒิเพื่อนของเขาจะร่วงตกเก้าอี้ไปก็มาเห็นว่าอ้าวถูกกระสุนลูกหลงเข้าไป
คืนสิบห้าธันวาคมเนี่ยนี่ฮะบอกว่าช่วงตอนนั้นเนี่ยเห็นกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยวิ่งออกจากงานแตกฮือกันมา
แล้วก็แยกกันไปคนละทิศคนละทางนะครับแล้วมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
แล้วเสียงปืนมันเงียบไปอีกไม่นานเนี่ยมีเสียงปืนดังขึ้นอีกสามนัด
แต่ครั้งนี้เนี่ยไอ้สามนัดเนี่ยมันไม่ได้มาจากจุดด้านหน้าที่ว่าวิ่งแตกฮือกันมา
มันดังมาจากด้านในงานที่มีคอนเสิร์ต ซึ่งเธอเชื่อว่ากระสุนที่ถูกนายณัฐวุฒิเนี่ย
ไม่ใช่กระสุนที่ยิงออกจากด้านนอกงานเข้าไปเพราะว่าระยะทางเนี่ยมันไปถึงตรงเวทีเนี่ยมันค่อนข้างไกล
น่าจะยิงกันในงานนั่นแหละ น่าจะยิงกันในงานที่เรื่องมันเกิดก่อนมีข้างนอกก่อนข้างในทีทีหลังก็มีแต่วัยรุ่นมันวิ่ง มันวิ่งออกไปนู่นมันก็บอกตามมาตาม
กแล้ว ก็เที่ยงคืนกว่าๆใกล้ๆกันแต่ทางนี้ไม่มีแล้วเงียบแล้ว
พอทางนี้เงียบ แต่ได้ยินอยู่ข้างบนน่ะ สามนัด
คือจัดงานแบบนี้เนาะ ทั้งอำเภอหรือว่าจังหวัดเนี่ยมันต้องรัดกลุ่มนะ
ถ้าเป็นช่วงนี้ก็ต้องทั้งเรื่องของมาตรการโควิด
หรือว่าความปลอดภัยกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมันจ้องจะมาตีกันอยู่แล้ว
เกิดแบบนี้บ่อยครั้งมากเลยค่ะ ใช่ไหม
คือคำถามตามมาที่ในอำเภอดอนมดแดงเนี่ย

เพราะว่าจัดงานเนี่ยสองคืนแรกเนี่ยตีกันทั้งสองคืน

ในอำเภอดอนมดแดงในอำเภอเสกสรรสุขคุณนะครับ
ท่านบอกว่าคืนแรกเนี่ยสิบสี่ธันวาคมที่ตีกันเนี่ย
อันนี้เนี่ยช่วงคอนเสิร์ตอันนี้ยังเห็น
ก็พยายามควบคุมสถานการณ์นะครับ

ฉายสปอร์ตไลท์ไปที่พวกตีกันเนี่ยมันยังไม่ยอมหยุดเลย
แต่คืนที่สองที่ว่าหนักข้อถึงขั้นทีนี้ยิงกันเลยเนี่ย
มีคนตายเนี่ยที่เขาถูกกระสุนลูกหลงไป
นายอำเภอดอนมดแดงซึ่งเป็นผู้อนุมัติจัดงานบอกว่า
เหตุการณ์ในคืนสิบห้าธันวาคมเนี่ย
วัยรุ่นยกพวกตีกันไล่ยิงกันมันเกิดขึ้นหลังเที่ยงคืน
ซึ่งขอชี้แจงหน่อยว่าตอนนั้นงานเลิกแล้ว
และเป็นการตีกันนอกงาน
คาดว่าวัยรุ่นที่อยู่นอกงานเนี่ยยิงปืนใส่กลุ่มวัยรุ่นที่ยังอยู่ในงาน
ทำให้มีคนถูกกระสุนลูกหลงเสียชีวิต
หลังเกิดเหตุในคืนวันที่สิบห้าที่มีคนถูกยิงเนี่ย
นายอำเภอเลยสั่งระงับการจัดคอนเสิร์ตในคืนวันต่อไปที่เหลือทันที

ยืนยันว่าได้ตรวจสอบป้องปรามอย่างเต็มที่แล้ว
แต่มันเกิดเหตุขึ้นจนได้เอาฟังท่านนายอำเภอหน่อยนะฮะ
เราจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสมาชิกอสและก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ
อีกถนนฝั่งด้านหนึ่งประมาณห้าร้อยเมตร
แล้วก็มันมีสามทางที่จะเข้ามาที่
ครับ ครับผมแล้วเราก็สามารถยึดอาวุธได้เป็นเป็นสิบสิบเล่มมีดเป็นเด็กวัยรุ่นต่างหมู่บ้านในพื้นที่ทั้งหมด
งานนี้มันก็ไม่ใช่งานใหญ่คืองานในระดับอำเภอก็คนประมาณนั้นครับ เจ็ดแปดร้อย ที่จะเข้ามาในงาน ก็ก็ก็ก็
ก็ได้ได้เสนอผ่านจังหวัดไปแล้วว่าเราจะจัด
อ๋อทางจังหวัดก็รับรู้ รับรู้แล้วครับเรา
หลายจุดในงานไม่มีใครเอาอาวุธเข้ามาได้
ที่ว่ายิงกันเนี่ยคืนวันที่สิบห้าธันวาคมเนี่ย
คือยิงมาจากนอกงาน ยิงเข้าใส่คนที่อยู่ด้านใน
กระสุนก็เลยไปถูกคนเสียชีวิต
ส่วน นายนัทธวุฒิที่ถูกกระสุนลูกหลงจนเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ เราไปคุยกับคุณพ่อนะครับ
ที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะครับ
คุณพ่อบอกว่าลูกชายนี่คือเสาหลักของครอบครัวนะครับ
ครอบครัวอยากให้ตำรวจเร่งติดตามจับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุมาให้ได้โดยเร็ว
มอบตัวดีกว่านะ อย่าหนีเลย ถึงยังไงมันสูญเสียไปแล้วก็ให้อภัยได้ ลูกชายเราเคยทะเลาะอะไรกับ ไม่ไม่เคยครับ มีแต่เพื่อนฝูงหลาน
จะนอนอยู่กับบ้านไม่ออกไปไหนเลย ก็ประมาณครึ่งเดือนนะ เพราะว่าออกจากโรงพยาบาลมาก็ครึ่งเดือน นานหรือยังครับเป็นเดือน
มีวันเดียวแหละที่ขอตัวเขาไปดูคอนเสิร์ตแล้วก็ขอ ตังค์กับแม่ซื้อเบียร์
อยากถามอยู่ว่าอ้าวเขายิงคนที่มัน ไม่รู้อะไรเลย อาการมันก็แย่อยู่แล้ว
แต่ยังจะไปซ้ำเติมทำไมล่ะ

สพดอนมดแดงบอกว่ากำลังไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในทุกจุดเลยนะฮะ
พื้นที่เกิดเหตุพื้นที่จัดงานไล่ไปถึงโรงพยาบาล
เผื่อจะมีคนบาดเจ็บที่ถูกต่อยตีกันไล่ทำร้ายกันเนี่ยหรือว่าถูกยิงเนี่ยเข้ามาโรงพยาบาล
จะมีกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นกลุ่มที่ยิงนายนัทธวุฒิหรือไม่ นี่ฮะ เดี๋ยวต้องดูเรื่องของวิถีกระสุนด้วย
ว่าตกลงแล้วเนี่ยยิงจากในงานหรือว่ายิงมาจากนอกงาน กระสุนมาจากทางไหน ค่ะ
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไป
นี่เป็นซอยตรงข้ามที่ว่าการอำเภอดอนมดแดงจะเห็นกลุ่มวัยรุ่นจำนวนเยอะเลย
ขี่จักรยานยนต์ไล่กันมา มีเสียงแบบลักษณะเสียงท้าทายตะโกนท้าทายกันด้วย
นี่เป็นช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนหกนาที นี่ฮะแล้วจะมีเสียงปืนยิงโต้กันไปหลายโต้กันไปมาหลายนัดด้วย
นี่ฮะเห็นไหม มีตรงข้ามที่ว่าการอำเภอดอนมดแดงนะครับ
ช่วงเวลานี้มันจะเป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกับที่นายนัทธวุฒิเนี่ยถูกกระสุนลูกหลงเนี่ยเข้าไปที่ศีรษะ ค่ะ
ตอนนั้นเขานั่งรอกลับบ้านอยู่ในงานนะฮะ ดูคอนเสิร์ตเสร็จแล้วก็เหมือนกับโทรบอกน้อง
ให้น้องมารับเพราะว่าเขาขาเจ็บอยู่นะแต่ว่าเป็นคอนเสิร์ตของวงที่เขาชอบมาก
เขาก็เลยมาดูคอนเสิร์ตในงานวันนั้น แล้วห่างจากจุดที่เขานั่งอยู่ในงานแค่สองร้อยเมตร
เลยไม่รู้ว่ากระสุนที่ยิงตรงนี้ เนี่ย มันใช่กระสุนที่ ไปเข้านายณัฐวุฒิหรือเปล่า
เดี๋ยวตำรวจกำลังไล่ตามตัวนะครับกลุ่มนี้นะฮะ
ขี่จักรยานยนต์ไล่กันมาตะโกนท้าทายกันแล้วก็มีเสียงปืนด้วย ค่ะ